คุณผู้ชมข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นการ

เจ้าของเพลงฮิตดังมากมายค่ะคือคือพี่ต้อมเสรีเนี่ยโด่งดังอยู่แล้วค่ะคือเมื่อวานนี้นะคะคือภรรยาพี่นุชเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ลูกทั้งสามคนค่ะเป็นคน
วางแผนทั้งหมดค่ะ จัดแจงเพียง หนึ่ง วันนะคะ เตรียมสถานที่นะคะ เป็นหน้าเทศบาลเมืองนนทบุรีค่ะ จัดเวทีใหญ่แบบนี้ แดนเซอร์มารอเลย ถามว่าเซอร์ไพรส์อะไรคือเซอร์ไพรส์ที่พี่เสรีเนี่ยแกไปรับรางวัลลูกทุ่งชายคมชัดลึกอวอร์ด งานอะไร คอนเสิร์ตอะไรอะ

คือแกไม่ค่อยไปรับรางวัลแล้วคือแบบภรรยาอยากเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม
ปรากฏว่าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยฟรีนะคะ เพื่อนพงเพื่อนพ้องสถานที่เนี่ยคือเขาจัดให้ฟรีเนี่ยไปงานนี้รับรับรางวัล อุ้ยเหรอ

ที่สำคัญงานนี้คุณผู้ชมลูกทุ่งดังนะคะทั้งพี่ทั้งพี่หญิงยงเปาวลีพี่หนูมิเตอร์จอยไม้ทองคำพี่ต้นสุชาติพี่แซม
ยุรนันยังมาเตอร์ไพรส์เลยอะคือที่เห็นเนี่ยคือเขามารวมตัวกันก่อนนะคะ
แล้วก็มาให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วก็ไปหลบหลังเวที
บอกว่าวันนี้ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์เลยคือพี่เสรีเนี่ยไม่รู้คุณผู้ชมไปฟังเสียงก่อนเลยค่ะ
สนิทกันมากครับพี่ต้อมกับผมเนี่ยสนิทกันมากเลย
ก็ต้องบอกว่ายินดีกับแกด้วยวันนี้ที่แกได้รางวัลนะนะ วันนั้นก็ประกาศก็ตื่นเต้นอยู่
ดีใจที่ได้มาวันนี้คือมาแบบด่วนมาก
ผู้จัดการเขาบอกว่ามาร้องเซอร์ไพรส์อาหน่อย มาด่วน
มาด่วนเลยค่ะ แล้วเป็นเพลงของอาเสรีเพลงเรียกพี่ได้ไหม เพลงนี้เป็นเพลงประจำตัวพ่อหนู มาด่วนเลย อ๋อ เรียกน้องได้ไหม อ่าใช่ จ

แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมช่วงเวลาสุดเซอร์ไพรส์ก็มาถึงค่ะ
พี่นุษย์ภรรยาพี่เสรีไปรับพี่เสรีมาจากบ้าน
บอกว่ามาเออมางานแบบเกษียณอบตอะไรอย่างนี้ว่าไป

เริ่มมองมันอะไรวะ ทำไม เฮ้ยงานอะไร
มันมีป้ายฉันด้วยวะ ปรากฏว่าพอเห็นหันเหลียวเห็นแจ๊กกะลีนเท่านั้นแหละ เอ้ยหนูมาทำ
อะไรเอามาอ้าวโป๊ะแตกที่ เซอร์ไพรส์แกร้องไห้คุณผู้ชม นี่คือสุดยอดเซอร์ไพรส์ที่ภรรยาและครอบครัวทำให้ เซอร์ไพรส์ไง โอ้ดูดิน้ำตายังอยู่
คือแกบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยดีใจสุด

ร้องไห้ทำไมคะ
ร้องไห้ทำไมอะ ฝั่งนี้ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องเขิน คือลูกเซอร์ไพรส์ลูกๆกับแฟนภรรยาเซอร์ไพรส์พี่ อ๋ออืม

ขับรถเนี่ยผ่านไปเนี่ยเราก็งงแล้วว่า

สงสัยว่าในงานเขาโฆษณาวันนี้มีเสรีรุ่งสว่างอะไรอย่างนี้
ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยผมงงว่าเอ๊ะ

คือจริงแล้วไอ้ที่น้ำตาไหลคือดีใจนะครับ

ลูกชายคนเล็ก น้องแม็กคิวนะคะ จะบอกอยู่

มีลูกสาวสองคนที่ยืนฝั่งนี้นะคะเนี่ยภรรยาของคนมัดผมชื่อพี่นุษย์เนี่ยค่ะ

ดังเขินกล้องแต่หน้าตาหล่อมากลูก

พี่แซมแกบอกกับเรานะคะว่าแกเป็นแฟนคลับพี่ต้อมเสรี
ชอบมากก็พูดผิดเลย
ไฟที่ปลายเทียนแล้วก็ชอบพี่เสรีร้องเพลงมากเลยถือโอกาสนี้มาเซอร์ไพรส์ค่ะ
แล้วช่วงเวลาของการเซอร์ไพรส์อีกระรอกก็มาถึงค่ะ
เพลงของพี่ต้อมเสรีคุณผู้ชม แล้วก็มีเพลงเรียก
พี่ได้ไหมอะที่น้องน้องเปาร้องให้พี่เสรีค่ะพี่เสรีก็ดูไปยิ้มไปอะไป

แกก็นั่งยิ้มแบบแกไม่ต้องกินข้าว
จากคนนักร้องเนี่ยมาเป็นคนดูบ้าง นะเออก็ดีเหมือ้ นกันเพลินยิ้มเลยนะ เมื่อกี้ เออ ค่ะ โอ เชื่อ เออ ค่ะ ยินดีกับรางวัลด้วยนะคะ